คุณผู้ชมคะมีเรื่องที่ต่อเนื่องจากการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเมื่อวานนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้ดิฉันก็บอกไปว่าคนใกล้ชิดดิฉันถูกเลขท้ายสองตัวกันเยอะมาก

แล้วเนี่ยค่ะที่ขอนแก่นคุณผู้ชมเขาถูกเลขนี้กันเกือบทั้งพื้นที่เลยนะ
เพราะอะไรเพราะเขาไปขุดเจอหายโบราณ
ที่หายคล้ายกับหายบ้านเชียง
ค่ะสองร้อยกว่าปีอยู่ในนาข้าวครับ
แล้วมีตัวเลขสามห้าอยู่ที่หาย
พอกลับก็ห้าสามไงก็ถูกเลขท้ายสองตัวไง
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะ สวรรค์ครับ
บ้านท่าสวรรค์ตำบลท่าสลาอำเภอปัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น

ตอนนี้ไทบ้านกำลังสิขนผ้ากันไป
ไปขอขมาแม่ไหคำมื้อนี้
คือเพิ่นถือเลข จาก

ใช่ไงชาวบ้านท่าสวรรค์หมู่เจ็ด
ตำบลท่าสาราอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นค่ะ
นำขันห้านำดอกไม้เดินโหร้องด้วยความดีใจนะคะ
แล้วก็ไปขอขมาแม่หายเป็นหายโบราณอายุกว่าสองร้อยปีนะคะ
เพราะว่าให้โชคให้ลาบถูกรางวัลกันไปเมื่อวานนี้นะคะ
คือมีชาวบ้านเขาออกไปทำนาคุณผู้ชม
แล้วก็ไปเจอหายโบราณแบบมีสามหูอะค่ะ

ด้านในมีกระดูกมีกระโหลกศีรษะ
มีกำไรเงินมีกำไรทอง
นิมนต์พระไปสวดแล้วก็เอาขึ้นมาจากทุ่งนา
เพราะเชื่อว่าวิญญาณในหายอยากปรากฏตัวให้เห็น
แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าแม่หายคำ

แล้วชาวบ้านบอกว่าเดี๋ยวสังเกตดูดีดีนะคะ
ถ้าเห็นภาพใกล้จะสังเกตเห็นเป็นตัวเลขค่ะ

นี่ เขาก็กลับกันไง

ถูกรางวัลกันเป็นร้อยคนในหมู่บ้านนะคะ

ก็มีคนจากจังหวัดมหาสารคามมุกดาหารนนทบุรี

มีชาวบ้านในพื้นที่อำเภอมันจาคีรีค่ะ
นางกัญชนกอายุห้าสิบปีนะคะ
ก็ไปขอโชคขอลาบไปกับเพื่อนไปกันเป็นสิบคนเลยนะคะ
แล้วก็ได้โชคได้ลาบกลับมาจริง

คืออยากมาดูเป็นบารมีเสริมบารมีให้ตัวเอง
มาชมบารมีของท่านด้วยค่ะ
แล้วหลังจากกราบไหว้ถ่ายรูปมุมนั้นมุมนี้แล้วมีโชคไหมคะเนี่ย
ได้รับโชคไปหรือยัง ให้แล้วใช่ไหมคะ เลขสองตัว คิดว่าท่านให้แล้วค่ะ ค่ะ
สามตัวคะพี่ เห็นสามตัวเลยค่ะ

นี่นะคะก็เดี๋ยวจะทำบุญใหญ่กันนะคะยี่สิบกรกฎาคมนี้ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยค่ะมีคนถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเยอะเหมือนกันนะคะ
หลังจากที่ไปกราบไหว้ขอพรจากหลวงพ่อศิลาพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ภายในวัดทุ่งเสลี่ยมหมู่สามที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมค่ะ
ก็ไปดูภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังภายในสาราการประเรียนนะคะ
แล้วก็เห็นภาพวาดผู้ชายคนนึงถือขวดเหล้าขาวสามสิบห้าดีกรี
นี่ภาพนี้ ก็เป็นเลขไงคะสามห้าห้าสามอีกแล้วเห็นไหม
แล้วก็เห็นหลายเลขเลยครับหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์อยู่ในภาพวาดนะคะ
เขาก็เลยได้โชคได้ลาบกันนะคะคนถูกรางวัลกันเยอะนะคะ
ดังนั้นในงวดต่อไปก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อว่าเดี๋ยวทีมข่าวของเราจะไปที่ไหน
คุณผู้ชมบอกดูข่าวใกล้วันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วเตรียมกระดาษปากกาจดกันเพียบเลยทุกงวด

นี่วันนี้มีข่าวว่ามีเนี่ยสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อวานเนี่ย
มีผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบห้าใบเก้าสิบล้าน
ใช่นะอยู่ในกรุงเทพแต่เขาไม่ขอเปิดเผยตัวตน

เป็นดิฉันก็ไม่เปิดเผยตัวตนไหมได้ตั้งเก้าสิบล้าน